คุณผู้ชมครับเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งลักษณะเหมือนเมายา

ทีนี้ตำรวจต้องเข้าระงับเหตุปรากฏว่าตอนระงับเหตุ
ผู้ชายคนนี้เอามีดฟันตำรวจเลย
แสกหน้าเลยจนตำรวจได้รับบาดเจ็บ
และท้ายที่สุดผู้ชายคนนี้ถูกวิสามันนะครับ

เสียชีวิตในห้องครัวหลังบ้านนะครับ
ก็คือนายอนุวัฒน์ชมพูพฤกษ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ข้างศพก็พบมีดสปาต้ายาวห้าสิบเซนติเมตร

แล้วก็พบปลอกกระสุนขนาด เก้า มม ตกอยู่ในจุดเกิดเหตุ สาม ปลอกนะครับ
ซึ่งนายอนุวัฒน์ถูกตำรวจยิงเข้าที่กลางอก
แล้วก็ข้อเท้าขวาสองจุด
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านเล็กที่ ห้าสิบแปด หมู่ สิบเอ็ด ตำบลโคกม่วง
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะฮะในช่วงจังหวะเวลาตรงนั้นเองนะครับ
ทั้งช่วงของการที่ชายคนนี้เขาอารวาสถือมีดไปมาอยู่ในชุมชน
และช่วงที่ตำรวจวิสามันนะครับก็มีภาพให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
ปังปังปังนะครับแล้วก็ได้รับแจ้งเหตุจากพี่น้องนะครับ
นี่นะครับยามมันขึ้นนี่คนร้ายนี่คือว่านายอนุวัฒน์ชมพูพฤกษ์เนี่ยครับ
ก็ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องมาโดยตลอดนะครับ
เมื่อคืนเขามารอบนึง ก็บ่มีอีหยัง ก็เลยพากันกลับ
ยามมื้อเช้านี่มาอีกรอบนึงที่นี่เพิ่นมีอาวุธมีดนะครับ
เพิ่นได้ทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผู้หนึ่งได้รับบาดเจ็บสามแผลนะครับมีมี หน้าผากสองแล้วก็มีแขน
อันนี้เป็นหลังเกิดเหตุนะฮะที่ตำรวจวิสามันนายอนุวัฒน์ไปเรียบร้อยแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านก็มาเปิดเผยนะครับว่านายอนุวัฒน์จริงเขาอารวาสหนักเลยนะคุณนะ
เพราะว่าเสพยาแล้วก็ผู้ตายทำแบบนี้บ่อยครั้งจนทำให้ชาวบ้านเอือมระอา
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยอยู่ด้วยอย่างหวาดภาวะโดยเฉพาะทางญาติเนี่ย
อยู่ด้วยแบบไม่เป็นสุขเลยนะคุณนะ คือก่อนหน้านี้นะฮะมีคลิปที่ลูกสาว
ของทางด้านลุงเนี่ยฮะ ถ่ายเอาไว้ได้ลุงของผู้ตายนะ
ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับว่านายอนุวัฒน์เนี่ยคลุ้มคลั่งอย่างไร
อยู่ในพื้นที่ชุมชนถือมีดไปมาอย่างไรแล้วก็เขาตะโกนว่าอะไรบ้างนะฮะ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันนะครับ
นี่แหละครับเป็นช่วงวินาทีที่เขาคลุ้มคลั่งที่เขาอารวาสอยู่ในชุมชนนะฮะ
แล้วก็มีปากเสียงกับผู้เป็นลุงผู้เป็นลุงของนายอนุวัฒน์ก็คือ
นายวิเชียนทาประหลัดอายุหกสิบแปดปีนะครับเป็นลุงแล้วก็เป็นเจ้าของร้านค้า
ที่นายอนุวัฒน์ผู้เป็นหลานใช้มีดกระหน่ำฟันร้านตอนที่เขาอลวาดนะครับ
ตัวของลุงคือนายวิเชียนบอกว่าโอ้โหเกือบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน
ต้องวิ่งหนีเข้าร้านนะครับหลานเข้ามาฟันประตูแบบนี้เขาก็กลัว
แล้วก็ยังอารวาสอยู่ในชุมชนแบบนี้เขาก็กลัวนะครับ
ทำให้ลูกสาวของนายวิเชียนก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็แจ้งให้ตำรวจรับทราบและทีนี้พอตำรวจมาถึงเนี่ยนะฮะ
นายอนุวัฒน์ก็ฟันเข้าให้ที่แสกหน้าตำรวจเลย
ฟันแสกหน้าตำรวจเลยคือต่อสู้ขัดขวางการจับกลุ่มแล้วครับ
เอามีดฟันแสกหน้าฟันที่หน้าฟันที่แขนตำรวจเนี่ย
ใช้มือรับคมมีดนะคุณและตำรวจก็ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ทีนี้ครับหลังจากที่นายอนุวัฒน์ถูกวิสามันแล้วนะครับ
ทางด้านของยายของนายอนุวัฒน์ก็คือนางคำสอนบุญย่อ
บอกว่าก็เสียใจที่ไม่สามารถเลี้ยงหลานให้เป็นคนดีได้นะครับ
หลานเป็นลูกกำพร้าพ่อแม่แยกทางกันตั้งแต่เด็ก
แต่ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาหลานเสพทั้งกัญชาและก็ยาบ้าครับ
พอหลานเมาก็จะคลุ้มคลั่งอารวาสเคยทุบตียายด้วย
แล้วก็ทำร้ายข้าวของภายในบ้านทำลายข้าวของภายในบ้านจนพังเสียหายนะครับ
แล้วก็ยายบอกว่าไม่โกรธใครนะไม่โกรธตำรวจด้วย
วิสามันหลานนะฮะบอกว่าเป็นเวรเป็นกรรม
ใครสร้างเอาไว้ก็ต้องรับกรรมที่สร้างไว้นะครับ
ถือว่าเป็นกรรมของแก แกเป็นยังซี่ก็แกก็เบิดให้แกเบิดกรรมไปซะ

ยายก็บอกว่าถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมที่หลานสร้างเอาไว้นะฮะ
ก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรมไปทางครอบครัวก็ไม่ติดใจการวิสามันของตำรวจนะครับ
ด้านของพลตำรวจตรีจรูลนวมทองผู้ทรงคุณวุฒิตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด
บอกว่าเจ้าหน้าที่ก็ทำตามยุทธวิธีทุกอย่าง
พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วแต่ไม่เป็นผลนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผู้ก่อเหตุขัดขืนต่อสู้และมีอาวุธร้ายแรง
รวมถึงทำร้ายตำรวจด้วยก็เลยต้องวิสามันนะครับ